หนูไม่ปฏิเสธเลยค่ะหนูคือว่าที่สะใภ้บุรีรัมย์
ถ้าหนูมีความรักหนูให้เต็มร้อยเลย
หนูจริงจังแล้วหนูรู้สึกว่าความรู้สึกมันไม่ใช่เรื่องที่มันสามารถเอามาล้อเล่น
เอามาสร้างคอนเทนต์หรืออะไรได้อะ

มองตาหน่อยครับมองตา หนึ่งสองสามเอามองตากันหน่อยสิคะ แต่งงานหรือเปล่าคะหรือเปล่า ยิ้ม แต่งงานหรือเปล่าคะ พรีเวดดิ้ง

เดือนนึงแล้วค่ะเพราะว่าหลังจากที่

ไปให้น้องเพื่อที่จะขอเป็นแฟนแบบจริงจัง
ในวันวาเลนไทน์ก็คือวันที่สิบสี่ของเดือนที่แล้วอะค่ะ

เพราะว่ามันทำให้สุขภาพจิตผม

หนูก็จะใช้วิธีการแบบอย่างนี้แหละ

เพื่อให้รู้สึกว่าการที่เราแบบคบหากันเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงจัง
แล้วก็มีมีแต่เราสองคนเท่านั้นที่จะรู้ว่าคืออะไรระหว่างความสัมพันธ์ที่เรากำลังเป็นอยู่ตอนนี้
อย่างฟอร์ดเองก็คือเปิดรับในเรื่องของเพศสภาพ

แม่ก็บอกว่าเออชีวิตของเองเองก็ทำอะไรก็เรื่องของเอง
แม่ไม่ได้เข้าไปอยู่กับเองตลอดชีวิตหรอกอะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันจะไปได้ถึงขนาดไหนครับ

ถ้าน้องยังคงเป็นแบบเขาอย่างนี้

หรืออยากเปลี่ยนสถานะอะไรก็
ไปเรื่อยๆเลยนะคะ กลัวไหมว่าคนจะแบบสมน้ำมาเขาเรียกอะไรมาสมน้ำหน้าเราหรือหนูว่าถ้าทุกคนจะสมน้ำหน้า

เพราะทุกคนเคยไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรัก

Puppy love แล้วอ้ายนี่แหละคือคู่ชีวิตไปตลอดกาล

ฉะนั้นทุกคนเคยผิดพลาดแล้วหนูอยากให้ทุกคนมองว่า
ความไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักเป็นเรื่องปกติสำหรับคนทุกคน
และคนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะค้นหาและค้นพบความรักที่ดีกว่าได้ทุกคน